ส่วนนี้เขาก็บอกขอใช้สิทธิ์ ขอใช้สิทธิ์ตามหมอปลามาช่วยลูกสาวที ยังไง
เขาเชื่อว่าลูกสาวเนี่ยที่ป่วยหนักแบบว่านอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เป็นเพราะอาถรรพ์ผีกระสือครับ
อะไปที่บ้านหลังนี้กันก่อนฮะผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปถึงที่นี่
ในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านน้ำใสตำบลน้ำใสที่อำเภอ
จตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดไปเจอบ้านแล้วก็ลักษณะแบบนี้
เป็นบ้านไม้สองชั้น ยกใต้ถุนสูงนะที่บริเวณใต้ถุนบ้านเนี่ย
พบหญิงสาววัยสิบเก้าปีคือผู้หญิงที่ผมบอกว่าป่วยนั่นแหละครับ
นอนป่วยติดเตียงสภาพนะโอ้โหน่าสงสารช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
นอนอยู่บนแคร่ไม้พูดจาโต้ตอบยังไม่ได้เลย
แต่บนหัวเตียงน่ะมีอะไรมีกิ่งไม้ไผ่ที่เป็นไผ่หนามน่ะ
แล้วก็มีถาดข้าวสารมีมีดหมอวางอยู่บนหัวเตียง
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับนางสาวสมพรอายุสี่สิบ
เป็นแม่ของผู้หญิงคนนี้ที่ป่วยนั่นแหละ
เล่าให้ฟังแบบนี้ย้อนกลับไปสี่ปีก่อน
ลูกสาวของเธอมีอาการปวดหัวรุนแรง
ตัวเธอเลยพาไปหาหมอไปหมออะไรหมอธรรม
หมอผีนั่นแหละครับด้วยความว่ามีความเชื่อเนาะ
หมอผีปัดเป่าวิญญาณร้ายให้ เชื่อว่าลูกสาวอาจจะโดนคุณสัย
แต่พอกลับมาที่บ้านลูกสาวมีอาการอาเจียนอย่างรุนแรง
เท่านั้นแหละครับหาหมอผีไม่หาย
รักษากับทางการแพทย์แผนปัจจุบันดีกว่า
ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอันนี้น่ากลัวมากเลยนะคุณผู้ชม
พอไปที่โรงพยาบาลหมอตรวจพบว่าเป็นวรรณโรคหุ้มสมอง
โอ้อันตรายเลย
โรคนี้แบบร้ายแรงนะคุณผู้ชม
แล้วก็ให้ยามากินยาวรรณโรคได้ประมาณสักหนึ่งปี
ก็ตรวจพบว่าไปเจอกับเชื้อวรรณโรคแล้วเนาะ
คือใจก็คงจะชื้นระดับหนึ่งแล้วคิดว่าน่าจะหาย
แต่ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลูกสาวมีอาการป่วยอีกครั้ง
ด้วยโรคน้ำท่วมสมองฮะ

จากนั้นฮะลูกสาวเริ่มจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว
แต่ยังพอพูดจาโต้ตอบได้อยู่บ้าง
หนักกว่าเดิมฮะปีหกห้า เท่านั้นแหละครับ
ปีที่แล้วพูดคุยโต้ตอบไม่ได้แล้วฮะ
แต่พอที่จะสื่อสารกันทางภาษากายคือโบกไม้โบกมือได้อยู่

ส่วนตัวของคุณแม่เชื่อว่าลูกสาวไม่ได้เจ็บป่วยธรรมดาแล้ว
อาจจะเป็นเพราะเจ้าที่แรงหรือเปล่า
หรือลูกสาวน่าจะโดนพูดผีวิญญาณมาสิงร่าง
เพราะมีอาการแปลกในวันพระวันโกน
ลูกสาวไม่ยอมหลับยอมนอนตาค้างมือลอย

แลบลิ้นปลิ้นตาทำหน้าตาแปลกสีหน้าดุร้ายฮะ
แตกต่างจากวันอื่นที่เป็นวันธรรมดาธรรมดาไง
ล่าสุดเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ช่วงเที่ยงคืนครึ่งปิดไฟให้ลูกสาวนอนไม่ถึงห้านาที
ลูกไฟลูกไฟสีแดงมันลอยอยู่ที่มุ้งที่ลูกนอนนั่นแหละ
ตัวเธอคุณแม่ฮะหยิบมีดหมอที่ลงอาคมไล่ฟันดวงวิญญาณ
อันนี้คุณต้องเข้าใจก่อนนะความเชื่อเขานะ
แล้วเขาเป็นห่วงลูกไงไม่ว่าจะวิธีการใดขอให้ลูกดีขึ้น
ทำหมดอะก็ทำแบบนี้เพื่อไล่ไล่ดวงไฟที่เป็น
คิดว่าเป็นไฟเป็นวิญญาณผีน่ะไล่ไป
ก็คิดว่าเป็นผีกระสือที่เคยเห็นในข่าว
แล้วนอกจากนี้นำกิ่งไม้ที่เป็นแบบว่าไม้ไผ่ที่มีหนาม
มาติดเอาไว้ที่หัวเตียงลูกสาวเพราะเชื่อว่า
ไอ้กิ่งไม้แบบเนี้ยจะไล่กระสือไปได้ อ๋อ
บอกช่วงนี้ไม่ไหวแล้วล่ะวอนจริงคนที่มีความรู้ความสามารถ
เรื่องของคุณสัยมาช่วยไล่ทีก็คือใครหมอปลานั่นเอง
ไปลอง ฟังเสียงคุณแม่ วิงวอน ขอหมอ ปลามาช่วยหน่อยฮะ อาทิตย์เห็นไฟแดงวูบวาบวูบวาบอยู่อยู่หน้าอยู่ในมุ้ง ความช่วยเหลือเออบ่มีหนทางให้หมอปลามาซอยมาโปรดมา
เห็นไหมเรื่องความเชื่อก็ส่วนหนึ่งนะ
แล้วคุณแม่เองเนี่ยเขาก็พาลูกไปโรงพยาบาลรักษากับการแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว
หมอปลารู้เรื่องแล้วนะหมอปลาบอกแบบนี้ว่า
เท่าที่ดูเรื่องราวนี้เท่าที่ดูคลิปนี้
ก็เห็นว่าน้องเนี่ยคนที่ป่วยเป็นวรรณโรคขึ้นสมองค่ะ
แต่ในเมื่อครอบครัวมีความเชื่อว่าน้องโดนสิ่งลี้ลับสิงร่าง
หมอปลาว่ายังไงไปลองฟังฮะ
เดี๋ยวให้เลือกตั้งเสร็จก่อน
เดี๋ยวผมจะไปลงให้
ว่าครอบครัวเนี้ย

มันโดนผีกระสือปอบ
หรือโดนของหรือผีต่างมาอยู่กับน้องหรือเปล่า

แค่ร้อยเอ็ดอยู่แค่หน้าบ้านครับ
นี่ ร้อยเอ็ดก็แค่หน้าบ้าน นี่

ถ้าความตั้งใจของหมอปลาอยากจะไปแล้วเราก็

ถ้าจำไม่ผิดบ้านหมอปลาเขาแถวเพชรบุรีป่ะ

ใช่เดี๋ยวลงพื้นที่ไปช่วยเหลือแน่นอนนะคะ
ก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันต่อสำหรับเรื่องนี้
เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ